เจ้าสาวแล้วเออแต่งงานไปแล้วนะคะกับคุณบอลกิจสนะนะคะ
คู่นี้เขาบอกเลยว่าเป็นคู่รักทรหดเหมือนกันนะ
เจ้าบ่าวบอกเลยนะเออลึกเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ค่ะ
เพราะว่าผ่านเรื่องราวข่าวเช้ามามากมาย
ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลมาข้ามปีเลย
แต่ว่าขอบคุณคุณอุ้มจริงที่อดทนจริงนะคะ
บอลไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ที่ได้สัมภาษณ์พี่นักข่าว
แบบนี้เราบอลก็รู้สึกว่ามัน
ปฏิหารมันมีจริงตั้งแต่วันแรกที่เจอเขาแล้ว

เรามีประสบการณ์มีบทเรียนต่างที่มันผ่านมาด้วยกันเยอะค่ะ
มันเลยทำให้เราได้มั่นใจในตัวผู้ชายคนนี้
แล้วก็พี่บอลสามารถผ่านด่านครอบครัวอุ้มได้อย่าง
ไม่มีข้อกังหาใดคือคุณพ่อคุณแม่อุ้มเนี่ย
เป็นคนที่ซีเรียสมากเรื่องคู่

เขาก็จะบอกว่าไม่โอเคเขาก็จะไม่ยกให้ด้วยซ้ำ
บอลเคยมีความสุขที่สุดเขาอยู่ข้าง
แต่วันที่เราแย่ที่สุดเขาก็ยังอยู่ข้างเรา
และคอยปกป้องผมตลอด
นี่แหละคุณคนเราคนเราจะเห็นใจกัน
นะคะก็ยินดีด้วยจริงที่ฝ่าฟันจนมีวันนี้ได้นะคะ

แพลนไปฮานีมูลที่ยุโรปด้วยนะบินไปเกาหลีตามใจ
ลูกสาวน้องการ์ตูนก่อนลูกสาวของคุณบอลนะฮะพร้อมกันนั้นคุณอุ้มก็จะย้ายไปอยู่เชียงใหม่เพราะ

จะให้น้องเข้ามาช่วยเรื่องหัดเรียนรู้เรื่องการตลาด
บริหารช่วยช่วยดูแลโรงแรมให้เจ้านายบอล

เพราะว่าอายุก็ผมก็สามสิบเจ็ดแล้วครับ
ก็อยากจะพร้อมที่จะมีเลยครับ

เพราะว่ามีน้องการ์ตูนเป็นลูกสาวแล้วอะไรอย่างนี้
ยังมีอยู่ค่ะก็ยังมีนาคีภาคสอง
ที่เพิ่งถ่ายจบไปเดี๋ยวก็ต้องรอออนแอร์แล้วก็
คือก็ถามว่ารับไหมก็ยังรับ
แล้วก็ไม่ได้เฟสตัวหายไปเลยนะคะ

เพราะว่าด้วยเราก็ต้องย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่ด้วย

อย่างคุณปายสีตางคุณคลีนะคุณโบเบนจซีรีคุณชมพู่ก่อนบ่าย
มาในชุดสุดแซ่บเลยค่ะกับเดรสแหวกอกนะคะเลื่อม
แก๊งนี้ถ้าไม่ใหญ่อยู่ไม่ได้นะ
เขาคัดไซส์กันมาแล้วคุณผู้ชมค่ะบอกเลย

พี่แจ๊กกะรีนค่ะต้องรีบไปคว้ามาเมาส์มอยกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีการกั้นประตูเงินประตูทอง
คุณว่างานทั่วไปเท่าไหร่ ผิดงานมากเลย
แต่งตัวอะไรเนี่ยเรียบร้อยเกินไปไม่ใช่แล้ว
ก็สิบเก้าชั้นในการกั้น ไม่ใช่พี่แจ๊ค

หลังจากงานเช้าพวกเราก็ไม่ได้พักผ่อนเพราะว่านับซองกัน

เขาไม่เรียกว่าเป็นการกั้นประตูเงินประตูทองนะคะ

ใครจะมีแววได้แต่งเป็นรายต่อไปหรือเปล่าคะ

ค่ะ ก็

เพราะว่าจะได้เป็นเลิกดี

เย็นก็จะเป็นชุด glitter แบบนี้นะโอ้ยสวยงาม มากๆเลยคุณผู้ ชมค่ะ เออ ชอบ น่า นะ คะน่ารักจริงเห็นว่าเหมือนธีมแบบmermaid นะคุณอุ้มลักษณาเขาชอบแบบสไตล์นางเงือกอะไรอย่าง นี้ จ้า อะ